เราแต่ ก่ อนก็ใช้ บริการ GrabFood ใช่ไหม เดี๋ยวนี้มีGrab แล้วเหรอค่ะ

ก็กล้าจ้างผมไปให้อาหารแมวผมก็ไปดิ

จ้างพี่ให้อาหารแมวให้หน่อยไปไหม
คือผมผมไปให้อาหารแพะเหรอครับถามอย่างนี้นะ

อันนี้มันเป็นบทสนทนาระหว่างคนให้บริการแกรปไบค์
แล้วก็มีการถามลูกค้านะฮะ
เนี่ยขับไปให้อาหารแมวเหรอครับ

เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถาดอาหารแมวเหรอคะ?
คือจริงแล้วคือการให้บริการต้องถ่ายรูปยืนยันด้วยเนาะว่าทำแล้วจริงหรือเปล่านะฮะ
เขาก็บอกว่าใช่ค่ะไปให้อาหารให้น้ำให้อาหารแค่นั้น
คนขับแกรปก็บอกว่าโอเคโอเคแล้วก็ขับรถไปหาเธอก่อนเนอะ
ไปเอาคีย์การ์ดจากเธอแล้วก็ขับไปที่ห้อง
แล้วก็เอาไปให้อาหารแมวที่ห้องเธอ
พอแกรปรับคีย์การ์ดเสร็จปุ๊บก็ไปที่ห้องพักของผู้ว่าจ้าง
จากนั้นเข้าไปในห้องเอาน้ำเอาอาหารแมวไปให้
แล้วส่งภาพไปให้กับเจ้าของเพื่อยืนยันว่าผมทำแล้วนะ
ดิฉันว่าเขาต้องเคยเลี้ยงหมาแต่ไม่เคยเลี้ยงแมวแน่นอนเลยดูจากทรงแล้ว

เพราะว่าไอ้คนให้บริการแกรปนึกว่าถุงนั้นคืออาหารแต่กลายเป็นเททราย

คือเอาทรายแมวที่เอาไว้ให้เป็นห้องน้ำแมวไว้ฉี่เพื่อกลบกลิ่น

เขาไปหาไอ้ไอ้ไอ้อะไรเขาเรียกกล่องอันนี้มาเนอะ

ใส่กล่องอันนี้ให้แมวเรียบร้อย

ขณะนี้เปิดถุงกระสอบเฉยไว้ก็ได้

บางคนบอกว่าเฮ้ยไปจ้างคลินิกดูแลสัตว์ดีไหมกินเยอะขนาด
เดี๋ยวแมวจุกท้องแตกตายหรือเปล่า

เสียเงินตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันต่อวัน

เป็นเจ้าของคือก็เข้าใจแหละแต่อันนี้ต้องเตือนไว้ก่อนนะคุณผู้ชม
ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าการเอาคีย์การ์ดให้ให้บุคคลแปลกหน้า

มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันก็ต้องระมัดระวังกันด้วย

ฉันเอ็นดูหนุ่มแกรปอะ คุณอย่าไป
จ้างแก๊ปไปให้อาหารกระต่ายไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้
คือถ้าเทขนาดนั้นกระต่ายดิฉันตายแน่เลยอะ ครับ